เดี๋ยวนี้เขาต้องมีเทรนเนอร์ส่วนตัวใช่ไหมมันจะได้ได้ผลหน่อย
คือเทรนเนอร์ดีดีมีเยอะ แต่คนที่เป็นมิจฉาชีพแอบแฝง ใช่ค่ะ
แล้วฉวยโอกาสตรงนี้มันก็มีนะครับวันนี้ตำรวจกองปราบรามนะฮะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกเนติวงกุหลาบภูมิกับการห้า
กองบังคับการกองปราบราม บุกไปจับกลุ่มตัวชายคนหนึ่งที่เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสนะครับ
อ่าซึ่งไปก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศอาณาจารย์ลูกค้าเอาไว้สี่คดี
ก่อนหน้านี้ก่อเหตุสามคดีคดีล่าสุดยี่สิบสามมกราคมหกสอง
หลบหนีไปอยู่ที่บ้านเช่าในพื้นที่จังหวัดสุราธานีนะฮะ
ตามไปจับกลุ่มตัวได้นะครับผู้ต้องหาคนนี้ชื่อว่านายเกียรติศักดิ์มากศรี
หรือว่าในกอล์ฟอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวประจวบคิริขันนะครับ
แต่หนีไปอยู่ที่สุราชธานีก่อนหน้านี้มีคดี
นวงเหนียวกักขังผู้อื่นเมื่อสามสิงหาห้าเก้า
มีคดีข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นเมื่อสิบสิงหาหกสิบ
มีคดีพรากผู้เยาว์อนาจารย์เด็กอายุกว่าสิบห้าปี
เมื่อห้ากันยายนหกหนึ่งแล้วก็ล่าสุดนี่แหละ
ก็ไปข่มขืนเขาอีกนะในหอพักนักศึกษาย่านคลองหลวงปฐุมธานี
ก็โดยอาศัยนี่ครับอาชีพเป็นเทรนเนอร์ในฟิตเนส
พอมีลูกค้าที่เป็นหญิงสาวมาให้เป็นเทรนเนอร์ประจำตัว
ก็จะทำให้เขาหลงเชื่อว่าไว้ใจได้
หลังจากนั้นก็มีการติดต่อนู่นนี่นั่น
แล้วก็มักจะนัดพบปะผู้เสียหายอ่าอย่างลายล่าสุดเนี่ย
นัดว่าจะไปหาเขาที่หอพัก แล้วไปถึงก็ไปข่มขืนเขานะครับ
แต่นายเกียรติศักดิ์ผู้ต้องหาอ้างว่าที่ถูกแจ้งความเนี่ย
แต่ละคนเนี่ยนะ เคยเป็นแฟนเขาทั้งนั้นแหละ
แต่พอเลิกกันก็เหมือนกับโกรธก็มาแจ้งความกันแกล้งเขาว่า
ข่มขืนแม่อาณาจารย์ แต่ทุกคนเลยเหรออดีตแฟนทุกคนทำแบบนั้นเลยเหรอ
เขาอ้างว่าอย่างนี้ ก็ไปแก้ตัวในชั้นศาลนะครับ